อาจารย์มองยังไงคุณกิติศักดิ์บอก

ทำลายความสามัคคีของคนในชาตินะครับผมผมฟังไปฟังมาแล้วเอ๊ะพิธากับก้าวไกลเนี่ยเขามีคนเลือกเขาประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านเสียง

นะครับแล้วพรรคการเมืองที่หนุนเขาเนี่ยแปดพรรค

สสสามร้อยสิบสามเนี่ยมีคนเลือกทุกพรรครวมกันประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเสียง
แล้วก็จังหวัดที่เลือกก้าวไกลและเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย
เจ็ดสิบสอง จังหวัดจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศไทย
ผมรู้สึกว่าก้าวไกลและเพื่อไทยต่างหากเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีของคนไทยว่า
คนไทยเนี่ยต้องการรัฐบาลใหม่นะครับที่แตกต่างจากรัฐบาลเดิมนะครับ
หรือว่าแตกต่างจากคั่วอำนาจเดิมแตกต่างจากฝ่ายพลเอกประยุทธ์นะครับ
แตกต่างจากฝ่ายสวต้องการรัฐบาลใหม่ซึ่งเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยนับ
การที่พรรคการเมืองมีคนเลือกเขา สิบสี่จุดห้า ล้านเสียงเนี่ย
เขาเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคีอย่างน้อย สิบสี่จุดห้า ล้านเสียงอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนสวเนี่ยผมคิดว่าเรารู้กันว่าท่านมีคนเลือกท่านอยู่สองคนนะครับ
ดังนั้นคนที่มีคนเลือกอยู่สองคนจะบอกว่าคนที่มีคนเลือก สิบสี่จุดห้า ล้านเสียงนี่เป็นสัญลักษณ์ของการทำลายความสามัคคีเนี่ยผมว่าเราพูดไม่ได้นะครับ
ทีนี้เมื่ออยู่กันคนละโลกขนาดนี้พอพอพอสวออกมาบอกว่า สวกิติศักดิ์ออกมาบอกว่า

น่าจะอยู่กันคนละโลกแล้วก็ผมเชื่อว่าโลกที่ผมอยู่เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เห็นโลกที่เป็นตัวเลขที่จับต้องได้เนี่ยแบบเดียวกับผมเหมือนกันว่า ฝั่งที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากเนี่ยเขามีคนเลือกเขาทั้งประเทศประมาณ ยี่สิบห้า ล้านเสียง ยี่สิบห้า ล้านเสียงเนี่ยเขาได้สามัคคีกันอย่างชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการให้ใครเป็นนายกและใครเป็นรัฐบาล อ่า คือ เกินกว่าห้าคนแต่ว่าจะถึงหกสิบสี่คนหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือจุดสำคัญจะถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงหรือเปล่า เพราะซีกของหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงก็ ครับ ครับ
ก็อาจจะแน่ใจว่าเขาอาจจะไม่ได้โหวตให้ การไปขอเสียงจากทางพรรคที่ไม่ได้ร่วมรัฐบาลก็อาจจะลำบาก แต่ว่าขอเสียงจากทางสวเนี่ยจะถึงหกสิบสี่คนหรือเปล่าเนี่ย ครับ ครับ ผมยังเชื่อว่ามีโอกาสจะถึงนะครับแต่ใช้คำว่ามีโอกาส นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือสวที่ ออกมาประกาศว่าจะยังไงก็จะไม่โหวตให้เนี่ยก็ยังเป็นสวที่ต้องพูดตรงๆว่าเป็นสวหน้าเดิม นะครับแล้วก็เป็นส ครับ
ที่ผมว่านับตัวเลขแล้วเนี่ยก็ไม่เกิน สี่ถึงห้า คนเหมือนกัน
ดังนั้นเมื่อสวหน้าเดิมพูดแล้วพูดแทนสวคนอื่นเนี่ย
ผมเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องซึ่งน่าตั้งคำถาม
นอกจากนั้นสวบางท่านที่บอกว่าจะไม่มีคนโหวตหนุนรัฐบาลเสียงข้างมากเลย
เราก็เห็นสวหลายท่านซึ่งเคยประกาศว่าจะโหวตรัฐบาลตามหลักเสียงข้างมาก
ไม่ว่าจะเป็นสวประภาสีนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสวอำพลจินดาวัฒนะ นะครับ
หรือว่าสวอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
ท่านก็ยืนยันว่าท่านยืนยันหลักการเดิม
เคยบอกว่าจะสนับสนุนฝ่ายที่ได้เสียงข้างมากอย่างไร
ยังยืนยันเหมือนเดิมดังนั้นข้อเท็จจริงที่
สวซึ่งเคยประกาศว่ารัฐบาลเสียงข้างมากคือแนวทางหลักเนี่ย
ไม่ได้ลดลงเนี่ยมันก็ไปหักล้างคำพูดของสว.
ไม่กี่คนที่บอกว่าสวเปลี่ยนใจกันหมดแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ